และให้ต้องติดตามนะครับนั่นก็คือฟอร์มของนักกีฬาไทยนะครับ
ทั้งที่สู้อยู่ในไทยแล้วก็ต่างแดนในไทยนะครับ
ตะวันป้องกันแชมป์ได้แล้วก็กลุยทางนะครับ
มีโอกาสไปชิงแชมป์โลกอีกครั้งขณะที่เอฟนครนายกนั้นก็น่าเสียดายกับฟอร์มเมื่อวานมากๆนะครับ
เอกตะวันเนี่ยไปชกที่จังหวัดประจวบคีรีขันนะครับ
เอกตะวันก็ป้องกันเข็มขัดกับทางคริสซันโอมายาวนะครับรองแชมป์อันดับเจ็ดชาวฟิลิปปินส์
ตลอดสิบสองยกครับเอกตะวันชกได้เหนือกว่านะครับก่อนที่กรรมการเนี่ยก็จะชูมือนะครับ
ให้กับเอตวันชนะคะแนนแบบเอกฉันนะครับ เอาชนะไปได้ ร้อยสิบแปด ร้อยสิบ ทั้งสามเสียงป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ
ก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าจะมีโอกาสชิงแชมป์โลกนะครับหลังจากที่ มีการป้องกันตำแหน่งแชมป์นะครับ
ของทางแชมป์ตัวจริงต้องดูว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เสียแชมป์เนี่ยอาจจะเรียกเอกตะวันไปชกก็เป็นไปได้นะครับ
เราไปดูเอฟนครนายกกันบ้างนะครับ

เฟรมที่สิบสองเอฟเนี่ยมือขึ้นนะครับ
คือเซชั่นที่สองเนี่ยฟอร์มดีมากครับ
แล้วก็ตบดำแดงนะครับเล่นไปสิบสี่ชุด
แต่ว่าช็อตสำคัญคือลูกที่สิบห้าเนี่ยครับ

โอ้แล้วช็อตนี้ไม่ลงจบเลยครับ
เพราะว่ามันจะมีเงินโบนัส สี่หมื่น ปอนด์ ก็คือ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท
เขาไม่ใช่เป็นการพลาดครั้งแรกเขาเคยพลาดมาแล้วนะครับ
เฟรมตกรอบแรกแต่หลายคนเชื่อมั่นนะว่าถ้ากลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
มือวางอันดับโลกเนี่ยจะต้องจำชื่อของเอฟนครนายกแน่นอนครับ